มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ทางเจ้าหน้าที่
หลายหน่วยงานเขาสนทิกำลังกันนะคะ
ขยายผลไปปิดล้อมเนินเขาหลังสนาม
ก๊อฟที่จังหวัดสงขลาไปจับได้ชายชาวพม่าเนี่ย
รวมแล้วถึงยี่สิบเจ็ดคนเขาบอกว่าชายชาว
พม่าเหล่านี้ก็เหมือนกับเป็นแรงงานต่างด้าว
มีนายหน้าทยอยนำมารอไว้แล้วก็จะเดินทางเข้าข้ามพรมแดน

เขาบอกว่าทั้งหมดอดอาหารมาแล้วนานประมาณห้าวัน
มีแค่น้ำแค่พอประทังชีวิตเท่านั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งหมดมาตรวจสอบนะคะ
ซึ่งภาพเหตุการณ์นี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
มานี่มานี่

เรียกมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว

นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหก
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขาสนที่กำลังไปตรวจค้นเนินเขา
ในพื้นที่หลังสนามก๊อฟเซาเทิร์นฮิลตำบลบ้านพรุอำเภอหัดใหญ่ที่สงขลา
หลังจากที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มในหน้าค้ามนุษย์ได้คนหนึ่ง
และควบคุมตัวไปสอบสวนขยายผล ก็เลยทราบค่ะว่ามีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าว
ชาวพม่า ยี่สิบเจ็ด คนมาซ่อนตัวอยู่ในบริเวณนี้นะคะ
เมื่อไปถึงเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังกันปิดล้อมซุ่มอยู่ตามแนวชายป่า
ก่อนที่จะให้ในหน้าค้ามนุษย์ออกไปยืนแล้วก็กวักมือเรียกให้แรงงานต่างด้าวที่หลบซ่อนในป่าเดินออกมาทีละคน
ซึ่งคนที่เดินออกมาคนแรกคือคนดูต้นทางค่ะ ก่อนที่คนอื่นๆจะทยอยเดินตามกันออกมา
พอครบยี่สิบเจ็ดคนเจ้าหน้าที่ที่ปิดล้อมไว้ทั้งหมดเนี่ย
ก็เลยเข้ามาควบคุมตัวนะคะ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าแรงงานต่างด้าวทั้งหมดเป็นชาวพม่าเดินทางมาจากย่างกุ้ง
มีปลายทางจะไปยังประเทศมาเลเซีย โดยได้ติดต่อกับนายหน้าค้ามนุษย์ และก็มีการนำเดินทางผ่านประเทศไทยมาจากจังหวัดระนอง
กระจายกันมาทั้งทางรถโดยสารด้วยรถกระบะด้วย แล้วก็มาเจอกันที่จุดนัดหมายบริเวณด้านหน้าสนามกอล์ฟ
จากนั้นจึงพาไปหลบซ่อนอยู่ในป่าบนเทือกเขาด้านหลัง เพื่อรอเวลาที่จะมีรถมาขนอีกรอบไปยังพื้นที่แนวชายแดนไทยมาเลเซีย
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลค่ะ จากนั้นก็จะพาลัดเลาะไปตามแนวป่าเขาที่เป็นพรมแดนธรรมชาติ
แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้นะคะทยอยเดินทางมารวมกันอยู่ที่นี่ประมาณหนึ่งสัปดาห์
ข้าวมานานแล้วห้าวันเขาบอกว่ามีแค่น้ำดื่มเพื่อประทังชีวิตเท่านั้น
เจ้าหน้าที่ก็ได้ควบคุมตัวทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนสพทุ่งลุง
เพื่อดำเนินความผิดฐานหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย แล้วก็ต้องรอผลักดันกลับประเทศต้นทางนะคะ
ส่วนตัวในหน้าเนี่ยยังคงอยู่ในระหว่างการควบคุมตัวเพื่อสอบสวนขยายผลในส่วนที่เหลือต่อไปอีกค่ะ